ไปทำบุญเหมือนกันแต่งานนี้พิเศษนิดนึงเชอรี่พี่พลอยปากกาอยู่ไหนจ๊ะ

เผื่อมีตัวเลขไปดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยพี่จอยชวนชื่นเดินทางไปร่วมพิธีบวงสวงองค์ท้าเวสุวรรณค่ะ
ที่ตลาดเรือบินบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ต้องบอกเลยนะว่าบรรยากาศมันเต็มไปด้วยพลังศรัทธาของชาวบ้าน

ก็เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยนะ
อกจากนี้ค่ะยังมีการรำถวายองค์ท่านอีกด้วยนะคะสวยงามทีเดียว

ถ่ายคลิปภาพบรรยากาศพิธีบวงสวงนะมาฝากบันเทิงไทยรัฐด้วยนะ
พร้อมกับบอกว่าในงานนี้พี่ยังได้ของมงคลติดไม้ติดมือกลับบ้านมาด้วย
เชื่อว่าหลังจากนี้ค่ะต้องมีแต่สิ่งดีนะ
แล้วก็มีความปังเกิดขึ้นกันในชีวิตแน่นอน
ส่วนนักเสี่ยงโชคทั้งหลายจ๋า
คุณผู้ชมจ๋าที่ชื่นชอบเรื่องของตัวเลข
พี่พลอยไม่ต้องตาลุกวาวใส่ดิฉันขนาดนั้น

เมื่อกี้ค่ะดิฉันเนี่ยบอกแล้วว่ามีตัวเลขมาฝากแน่นอน
จอยชวนชื่นค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะ
ว่าน้องเนี่ยลองโฟกัสไปที่ฐานองค์ท้าเวสุวรรณดูสิ

คุณผู้ชมเห็นไหมคะด้านหลังเลยสิเห็นไหม
เป็นอะไรในนั้นคุณผู้ชมเห็นไหมเอ่ย
พี่จอยเนี่ยทำการวงกลมสีแดงมาให้กับบันเทิงไทยรัฐไว้ด้วยนะคะ
ชื่นชอบตัวไหนเนี่ยก็จดเอาก็แล้วกันคุณผู้ชม
ส่วนดิฉันเนี่ยมีเรียบร้อยไว้ในใจแล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างของที่ฐาน

แล้วก็เป็นแบบว่าเลขโหนอะไรอย่างนี้เลขไทย

เห็นหนึ่งเห็นหกเห็นสองเห็นห้าเห็นเก้าเห็น
คือจริงอะหนึ่งถึงเก้านี่มาแทบหมดเลยนะ

สดไม่หวั่นไม่ไหว

เรื่องแบบนี้อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะเนาะ